คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปเบรกที่แล้วว่านักร้องลูกทุ่งบ้านเราเนี่ย
โด่งดังแบบนี้ชีวิตไม่ได้โรยมาด้วยกลีบกุหลาบนะคะ
กว่าจะโด่งดังแบบนี้ชีวิตเบื้องหลังก่อนจะได้จับไมค์ร้องเพลงกันเนี่ย
เป็นอะไรกันบ้างทำอาชีพอะไรผ่านอะไรกันมาบ้างไปดูกันเลยค่ะ
นักร้องเจ้าของฉายาหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธร
ก่อนจะมาเป็นนักร้องมีชื่อเสียงโด่งดังนี้นะ
หางเครื่องหมอลำชัชช่าเต้นมาหมดแล้วค่ะ
และอีกหนึ่งอาชีพที่บอกเลยว่าแทบจะไม่น่าเชื่อนะคะ
ว่านักร้องหนุ่มคนนี้หน้าหล่อเหลาแบบนี้เคย
นี่ไม่ใช่พี่สมรักนะพี่ภัย

มีฉายาในวงการด้วยว่านำขบวนเล็กสอดำรงชัย
เจ้าตัวเนี่ยขึ้นชกมาแล้วทั้งหมดแปดครั้ง
แพ้ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะ
เห็นไหมเห็นหน้าหวานแบบนี้ดูละมุนแบบนี้

ก่อนที่ครูสลาคุณวุฒิจะชวนให้หนุ่มไผ่มาบันทึกเสียง

ใช่นะคะเตะอยู่ที่บ้านแกนะคะคุณผู้ชม
ด้านนักร้องลูกทุ่งสาวร่วมค่ายค่ะ
เจ้าของฉายาเหน่อมหาเสน่ห์น้องเปล่าเป่าวลี
คนนี้นะคะก่อนจะมาจับไมค์ร้องเพลงนะคะ
เจ้าตัวเคยรับบทบาทเป็นแม่ค้ามาก่อนจ้า

เปล่าเขาเลยเบนเข็มเข้าสู่การประกวดร้องเพลงตามเวทีต่างค่ะ
ก่อนจะมาคว้าแชมป์นะคะบนเวทีรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์
และโดยเอกลักษณ์เสียงร้องที่คล้ายกับราชนีลูกทุ่งนะคะ

ถึงจะได้รับการคัดเลือกจากสามมงคลฟิล์มนะคะ
ให้มารับบทนะคะเรื่องพุ่มพวงนี่แหละค่ะ
รับบทนำเป็นแม่พึ่งคู่กับพี่ป๋อนัทธวุฒิสกิจใจ
โด่งดังจนถึงทุกวันนี้ล่ะค่ะ
พูดถึงลูกทุ่งไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้ค่ะ
สำหรับไม้พี่รมพรค่ะนี่แหละค่ะ
นักร้องขวัญใจผู้ใช้แรงงานนะคะไม้พี่รมพร
คุณผู้ชมจำได้ไหมที่ไมค์เนี่ยก่อนจะมาเป็นนักร้องนะ
เขาเคยรับหน้าที่มาแล้วมากมาย
เป็นทั้งบาร์เทนเดอร์นะฮะเด็กรับรถโบกปิ๊ดนี่นะคะ
พนักงานนวดในห้องน้ำสับไหล่สับขาก็สับกันมาแล้วค่ะ
ไมค์เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าพนักงานนวดในห้องน้ำ

ถือเป็นอีกหนึ่งในหลายอาชีพที่รายได้ค่อนข้างดีนะ

เพราะว่าบางครั้งนวดดีเจอแขกใจดีอีก

สามารถเก็บเงินเปิดร้านส้มตำสร้างรายได้เพิ่มเติมได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ
ก่อนจะมาเป็นนักร้องของเขานั่นเองนะคะ
คือแต่ละอาชีพคุณผู้ชมมันก็เป็นบทเรียนเป็นครู
สอนให้แต่ละคนมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต

ทำให้พี่โด่งดังจนถึงทุกวันนี้

กับความสามารถนะคะของทุกคนเลยล่ะค่ะ